เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้นะคะเป็นเหตุการณ์บนท้องถนน
ช่วงเช้าวันศุกร์ ฝนตกรถติด มีเลนอยู่สองเลนนะคะ
อยู่ในซอยนะกำลังจะออกถนนใหญ่ปรากฏว่ามีรถเขาเปิดเลน
พิเศษเลนเองมาเลยเลนที่สาม แล้วรถคันอื่นเขาก็ไปไม่ได้ค่ะ ครับ
เขาถึงขั้นตะโกนบอกตะโกนด่าเขาก็ไม่สน
เพราะคนที่เขาเปิดเลนส์ใหม่เขาก็นั่งอยู่ในรถพิมพ์มือถือตากแอร์เย็น
ครับแต่คนขี่รถจักรยานยนต์เขาบอกว่าผมไปไม่ได้
แล้วผมก็ฝนตกผมก็เปียกไปหมดเนี่ยค่ะ
ถนนสองเลนครับสองเลนไม่ได้สามเลน
ไปสอบใบขับขี่ประเทศไหนมานี่ประเทศไทยถนนสองเลนครับ
ไม่ได้สามเลน คุณปิดทั้งซอยเลย ไม่เอารถขวางกันเลยอะ
ฮะ ขับรถกันอย่างนี้เหรอ
ถนนมันแค่สองเลน เปิดมาอะไรกันสามเลนเนี่ย
เขาก็ตะโกนว่าแล้วแต่ก็ไม่ได้มีใครสนใจอะไรเขา
เปิดเลนพิเศษเลนสามมาเฉยเลยแล้วก็มาต่อต่อต่อต่อกันหลายคันเลย
เต็มพื้นที่อย่างนี้ จริงมันสองเลน
คือถ้ารถเก๋งคุณจะติดคุณก็ติดอยู่ในสองเลนของคุณใช่ไหม
ต่อแถวกันไป เปิดเลนเลนสามอะ
จักรยานยนต์เขาจะได้มีทางเบี่ยงของเขาไปได้บ้าง
จักรยานยนต์แบบเขาบอกผมไปไม่ได้เลย

โอ้โหนี่ค่ะคือถนนศรีเวียงนะคะก็เป็นในซอยจะออกสู่ถนนใหญ่นะคะ
ทีมข่าวก็เลยคุยกับต้นโพสต์นะคะ
เขาบอกว่าเขาไปทำธุระแถวสุรวงศ์ต้องผ่านถนนเส้นนี้

แต่รถเปิดเลนพิเศษเองก็เลยปิดช่องทางการจราจรหมดเลย
รถจักรยานยนต์ผ่านไม่ได้เลย
ตอนนั้นตัวเขาเองเดินผ่านไปดูว่าเอ๊ะหรือว่ามีรถจอดฝั่งซ้ายอะไรไหม
เดินยังเดินไม่ได้ต้องเดินเฉียง
พอไปดูมันก็ไม่ได้มีรถจอดฝั่งซ้าย
แต่รถยนต์เปิดช่องจราจรเองเต็มพื้นที่แบบนี้
แล้วฝนก็ตกคนที่อยู่ในรถมันก็สบายสิ
แอร์เย็นฉ่ำเล่นมือถือ
แต่คนที่เขาขี่รถจักรยานยนต์เขาก็ต้องขี่ตากฝน
ก็ไม่รู้จะต้องซอกแทรกไปตรงไหนได้บ้าง
คือผ่านช่องแทบไม่ได้เลยค่ะ

เขาก็เลยถามว่าสอบใบขับขี่จากประเทศไหน
ก็ตะโกนดังอย่างที่เห็นในคลิป

เพราะว่าคนขับรถยนต์เองก็คงจะรู้ว่าตัวเองก็ผิดนะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราลองไปที่ถนนศรีเวียงนะฮะ

ปรากฏว่าฝั่งศรีลมช่วงทางเข้าที่อยู่ติดกับทางด่วนเนี่ย

การจราจรก็พอเคลื่อนตัวได้

ไม่ได้แบบช่วง ทั่วไปนะ
เจอฝนตกเข้าไปหนักเข้าไปนี่ยุ่งแล้วฮะ

รถผู้ปกครองก็มาจอดรอรับลูกหลานก็มีนะครับ
แต่วันนี้ยังไม่เจอการเปิดเลนส์พิเศษนะฮะ

ระแวกนี้นะฮะถนนศรีเวียงนะฮะที่มีสองเลนเนี่ย

ครับเปิดมาก็มาปาดกันอยู่

สามแยกนี่แหละครับท่านลงมาด่าก็ยังไม่เคยมี

นี่ตำรวจมาเขียนใบสั่งนี่สงสัยได้

ใช่ใช้รถใช้ถนนคือต้องรับผิดชอบ

เดี๋ยวจะให้ตำรวจมาไล่จับทุกตอกซอกซอย